เอาจากกรณีที่นายสัตวแพทย์นะคะ
ที่ถูกสั่งย้ายจากกรณีลูกเก้งพันธ์พระราชทาน
หายออกไปจากสวนสัตว์สงขลา
พอถูกสั่งย้ายปุ๊บค่ะไปก่อเหตุยิงผอ.
เป็นผอองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมเสียชีวิตขณะที่ลงพื้นที่
ไปทำงานที่จังหวัดสงขลาก็คือไปทำงานที่สวนสัตว์นั่นแหละ
เมื่อวานนี้นะคะมีขออภัยค่ะเมื่อช่วงเช้า
มีการจัดงานศพขึ้นมานะคะในขณะที่เรื่องของการสอบสวน
ตอนนี้ดูอยู่ว่าสรุปสุดท้ายแล้ว
เกิดจากคำสั่งย้ายจริงหรือไม่

บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาและญาติของนายสุริยาแสงพงศ์
ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ถูกยิงเสียชีวิต
เดินทางมารับศพเพื่อกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดห้วยกรุอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โดยนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่ศาลาหนึ่งวัดบ้านห้วยกรุพนักงานสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ญาติของผอผู้เสียชีวิตและประชาชนชาวห้วยกรุ
ที่รักใคร่ในตัวผอมาช่วยกันทำความสะอาดที่สาลา
เพื่อจัดเตรียมเป็นสถานที่ตั้งศพนะคะ
พนักงานสวนสัตว์เปิดเขาเขียวพร้อมญาติของผอที่มาทำความสะอาดศาลา
ยังคงอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
และในวันนี้เองทางเจ้าหน้าที่และพนักงานสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
พากันสวมเสื้อสีดำไว้อาลัยจากการจักรไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพพอองค์การสวนสัตว์
เดินทางมาถึงที่วัดบ้านห้วยกรุช่วงบ่าย

จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

จะมีประชาชนที่นับถือผอสุริยาเดินทางมาร่วมพิธีศพเป็นจำนวนมาก

ตลอดวันที่ผ่านมามีพวงหลีดมาติดล้อมสาราเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยมีพวงหลีดของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ทีมข่าวมีโอกาสไปพูดคุยกับนายอัศเดชแสงพงศ์ลูกชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกว่าพ่อรับตำแหน่ง สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองทำงานไม่กี่เดือนนะคะ
หลังจากทำงานมาสามสิบปีตัวเขาและพ่อไม่ได้เคยคุยเรื่องงานกันสักเท่าไหร่
ได้ยินแค่พ่อบ่นว่าเหนื่อยเพราะที่ผ่านมาพ่อเป็นรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์
ไม่มีอำนาจที่จะลงไปกำกับดูแลสวนสัตว์แต่ละแห่ง
แต่พอมารับตำแหน่งผอค่ะจะต้องจัดการระบบทุกอย่างให้ได้เป็นอย่างดี
โดยเฉพาะสวนสัตว์สงขลาซึ่งเป็นบ้านเกิดโดยเชื่อว่ามีการลักลอบค้าสัตว์ป่าแฝงอยู่ด้วย
ส่วนเรื่องที่พ่อเป็นคนเซ็นโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งอาจจะไปสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ก่อเหตุ
เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบของผู้ก่อเหตุ
เพราะลักษณะการปกครองของลูกน้องของพ่อเนี่ยเป็นคนที่ทำงานแบบตรงไปตรงมานะคะ ฟังเสียงลูกชายค่ะ พ่อผมเนี่ยเขารับรู้มาตลอดถึงปัญหาภายในว่ามันมีอะไรมันมีกระบวนการ
ที่แบบ มันอาจจะขัดต่อกฎหมายอะไรเงี้ยแต่คือตอนณตอนนั้นเขายังไม่มีบทบาทหรือว่าไม่ได้มีอำนาจในการที่จะมาตัดสินใจมันมันมันไม่มันไม่มีใครคิดว่าเขาจะเสี่ยงเพื่อมาเป็นเข้าใจไหมพี่เพราะว่า มาเป็นสองปีมันก็เอาจริงๆถ้ามองมองด้วยตัวเงินมันไม่คุ้มอะแต่
เคยคุยแล้วเขาก็บอกกับผมตลอดนะว่าเขาบอกว่าที่กูเป็นเนี่ยเพื่อให้น้องมันอยู่ได้
อยากจะมาเคลียร์ระบบมาล้างระบบให้หมด
อย่างไรก็ตามนะคะนอกจากความสูญเสียด้านฝั่งของผอองค์การสวนสัตว์แล้วค่ะ
ผู้ก่อเหตุเองครอบครัวก็สูญเสียเช่นเดียวกัน
เพราะว่าผู้ก่อเหตุหลังจากยิงผอแล้วก็มายิงตัวตายตามเนี่ยนะคะ
นี่คือบรรยากาศงานศพค่ะของผู้ก่อเหตุ
ที่วัดบ้านพร้าวอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา
ญาติรดน้ำศพนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ
หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
หลังจากนั้นก็อย่างที่บอกไปนะคะยิงผอเสร็จเรียบร้อย
ก็ยิงตัวตายตามค่ะพี่ชายของผู้ก่อเหตุบอกว่า
น้องชายโทรมาหาวันที่สองตุลาคมเรื่องการโยกย้าย
ก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรย้ายไปทำที่อื่นสักพัก
ค่อยย้ายกลับมาอาชีพข้าราชการก็อย่างนี้แหละ
ปกติย้ายไปย้ายมาก็ปลอบใจพี่ชายไปนะคะ
ช่วงเก้าโมงเช้าสามตุลาคมโทรพูดคุยกับน้องชายอีกครั้ง
เพราะเป็นห่วงน้องพูดขึ้นมาว่าครับพี่
ผมก็ต้องไปตามคำสั่งอยู่แล้วเพราะไม่ได้ทำผิด
แต่โดนย้ายก็ต้องไป หลังจากวางสายค่ะ
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ก็ได้รับโทรศัพท์ว่า
น้องชายยิงตัวตายหลังจากที่คุยกันแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนความคืบหน้าการสืบสวนคดีมีการตั้งประเด็นสอบสวนไว้สองประเด็นดังนี้ค่ะ
ประเด็นแรกสาเหตุการยิงมีความโกรธเคืองกันหรือไม่
อีกประเด็นคือสาเหตุจากการหายไปของเก้งเผือกสองตัว

สภ.เมืองสงขลานะคะเปิดเผยว่าการหายไปของเก้งเผือกทั้งสองตัว
ตอนนี้เองก็ยังสรุปไม่ได้ว่าหายไปจริงหรือไม่
ก็ต้องรอจนกว่าจะรวบรวมพยาหลักฐานจนถึงที่สุด
และต้องรอพยานหลักฐานจากทางสวนสัตว์สงขลามาประกอบด้วย
กลายเป็นเรื่องนี้มีสองประเด็นนะคะอยู่ในเรื่องเดียวกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก้งเผือกหายกับกรณีที่ยิงกันนะคะ
ก็ต้องตรวจสอบรวมถึงต้องขยายผลเรื่องของ
ขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าด้วยว่ามีจริงหรือเปล่า ค่ะ